แบกเงินล้านคนหนึ่งแบกเงินล้านใส่ผ่านไปวางไว้
อีกคนถือเช็คมาใบเดียวสิบล้านเอามาเจอกันปะทะกัน
คุณผู้ชมรู้ไหมฮะใครศีระกับลูกนัทไง
ใช่ค่ะ เออเนี่ยนะฮะ
คนแรกก่อนนายศิระเจนจาคะสสกมพักพลังประชารัฐ
นี่ครับเอาเงินสดเลยนะใส่พานทองไว้แบบนี้
แล้วก็บอกกับทีมข่าวบอกว่าแน่พร้อมแล้ว

รอรอลูกนัทหรือว่านายธนัดธนากิจอำนวยนะครับ
ที่บ้านทรงไทยหลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะ
เพราะเคยท้ากันไว้หากไฮโซนัทตาบอดจริง
คือคุณศิราเขาไม่เรียกลูกนัดแล้วนะ
เขาไม่ใช่คำว่าลูกนะเขาไม่ใช่ไฮโซไหม
โดยนัดถ้านัดตาบอดจริงตัวผมเองยินดีที่จ่ายเงินสดให้ล้านบาทเลย
แล้วก็นัดกันไว้วันนี้ว่าให้มาเจอกันที่บ้าน
พร้อมคุณหมออะไรก็ว่ากันไปแต่ต้องเอาเงินสดมากองไว้ตรงหน้ากันนะ
นี่ไงก็เลยเอามาใส่พานแล้วอันนี้คือฝั่งคุณศิระใช่ไหม
เพราะว่าเขาเชื่อว่าทางฝั่งลูกนัทเนี่ยตาไม่ได้บอดถ้าเกิดบอดเดี๋ยวให้จริง
ใช่นะฮะแต่ทีนี้ครับเราก็ไปดูว่าไฮโซลูกนัดจะมาตามนัดหรือเปล่า
คือช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งไฮโซลูกนัดก็โพสต์ภาพ
เป็นภาพที่ธนาคารบอกว่ารอแป๊บนะศิระนะ
เดี๋ยวกำลังจะไปหานะนี่นำเงินสดหนึ่งล้านขออภัย
นี่นำเช็คมูลค่าสิบล้านสั่งจ่ายนายศิระ
พร้อมระบุข้อความว่ากำลังไปเด้อปลที่นั่นมีข้าวกินไหมครับ
ยังไม่ได้กินข้าวเลย นี่ที่ธนาคาร อืม
ที่สุดสองคนมาเจอกันคุณล่าสุดไฮโซลูกนัด
เดินทางไปถึงตามที่นัดหมายกับนายศิระ

แต่การถือเช็คมาทำให้นายศิระไม่พอใจ
บอกว่าไหนนัดกันไว้ว่าจะเป็นเงินสดไง
ทำไมไม่เป็นเงินสดถือใบเช็คมาทำไม
ฟังเสียงกันหน่อยตอนที่เจอกันนะครับ
บอกพร้อมจ่ายเงินสด วันที่ท้าผม และผม
เตรียมเงินสดหนึ่งล้านบาท ผมไม่ได้เพื่อนเล่น
ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น นะ

ไม่ใช่เพื่อนเล่น ที่นี่ไม่สนาม
เด็กเล่น แต่สิบล้านแต่มันก็เป็นเงินเหมือนกันไหมคะ มันใช้ได้เหรอเช็คอย่างนี้ไม่ใช้ใช้ซื้อข้าวได้เหรอ

คุณลุงนะถือว่าคุณลุงนะทำตามสัญญาแล้วเนาะ เอาเช็คอันนี้ไปหาไปแลกเงินสิบล้านได้ ได้เลยครับพี่ก็ออกจากธนาคารนี่ ไม่มันมันมูลค่าเท่าไหร่รู้ป่ะ สิบบาท
เค้กใบละสิบบาท แล้วมาแลกกับเงินล้านหนึ่งไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เพื่อนเล่น
นักข่าวถามอันนี้ก็เป็นเช็คก็เป็นเงินนะ
คุณศิราแต่คุณศิระเนี่ยโอ้โหขึ้นใหญ่เลย
แต่ทีนี้ไฮโซลูกนัทก็บอกว่าถ้าศิระไม่รับนะก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ขอโทษที่ทำให้เสียเวลาแล้วกันนะฮะแต่เมื่อเช้าเนี่ยโทรหาแล้วอะ
ก็ผมก็โทรหาคุณแล้วนะคุณศิราคุณไม่รับโทรศัพท์นะฮะ
ก็เลยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าจะนำเป็นเช็คมา ค่ะ
ส่วนเรื่องของการจะพิสูจน์เรื่องตาบอดอีกหรือไม่เนี่ย
คุณไฮโซลูกนัดเรียกว่าพี่นะพี่ศิระต้องถามพี่ศิระอีกครั้ง
แต่ตัวผมเองยินดีเรื่องของการจะพิสูจน์ต่อนะครับ
โอ้โหอุตส่าห์ไปกันถึงที่แล้วตกลงกันไม่ได้อีก เออ